แล้วกลุ่มผู้ชนะก็เป็นสามเณรสี่รูป
มีคำถามว่าผิดวินัยหรือไม่
มีการไปสอบถามมาแล้วปรากฏว่าไม่ผิด
เขาบอกว่าเป็นการฝึกทักษะเรื่องของคอมพิวเตอร์
ตอบมาแบบนี้นะครับมาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
กรณีที่มีการเผยแพร่ภาพกิจกรรมสัปดาห์วิชาการ
ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตน้องคายครับ
นี่ก็เป็นการมอบรางวัลชนะเลิศ
ทำให้โลกออนไลน์ก็มีการกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่า
มันเหมาะสมหรือเปล่าผิดวินัยของสงฆ์ไหม
ทำไมสามเณรเล่นเกมเก่งจนชนะการแข่งขันแบบนี้นะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนงรามเหมือนฤทธิ
คณะบดีคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์และวิศวกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตน้องคายบอกว่า
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี

นะก็มีโรงเรียนส่งนักเรียนเข้าแข่งขันจำนวนมากครับ
ส่งทีมสามเณรเข้าร่วมการแข่งขันด้วย
ไม่ใช่สามเณรสมัครเข้ามาเองนะครับ

สามเณรไปแข่งปุ๊บชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง

เรื่องนี้สอบถามไปยังกรมศาสนาเขาบอกว่า
ไม่ผิดวินัยแต่อย่างใด
เพราะถือว่าเป็นการเพิ่มทักษะคอมพิวเตอร์ให้กับสามเณร
เป็นการแข่งขันทักษะเรื่องของคอมพิวเตอร์
ก็ถือว่าสามารถที่จะทำได้แล้วก็ร่วมการแข่งขันได้

จริงต้องใช้ทักษะจริงนั่นแหละ
ก็ดีแล้วแหละกรมศาสนามาตอบแบบนี้นะคะ
หลายคนเนี่ยคลางแคลงใจก็เคลียร์กันไปค่ะ